สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด
ให้เยอะ พี่ผัดไทยมา นะครับ หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติ ค่ะ ใส่ชุดเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
แบ็คพิง ค่ะ แบ็คอีพิง แบ็คพิง แบ็คพิง ทุกคนเหลิงเมือง ตายแล้ววัยรุ่นหน่อยสิ
ไม่เต็มใจยิ้มก็ไม่ต้องยิ้มก็ได้
เรื่องแรกวันนี้ก่อนเลยนะครับกรณีที่เมื่อวานนี้นะฮะมีเหตุรถไฟชนรถบัส
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบเก้า ราย แล้วก็บาดเจ็บประมาณ สามสิบ รายด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็แน่นอนนะฮะว่าล่าสุดได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานะฮะสำหรับทางเจ้าของ
ซึ่งเป็นรถเจ้าของเจ้าของรถบัสเนี่ยคุณผู้ชมครับนี่คือสภาพเมื่อวานนี้
คือข้อหาที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือบรรทุกผู้โดยสารเกินจำนวนที่นั่ง
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะฮะ
แล้วก็ได้แจ้งจดทะเบียนว่าเป็นรถโดยสารขนาด สี่สิบสอง ที่นั่ง
แต่ภายหลังตรวจพบว่ามีการบรรทุกผู้โดยสารเกินกว่าที่แจ้งไว้ก็คือบรรทุกมาทั้งหมดนี้นะครับห้าสิบเจ็ดคนรวมคนขับเท่ากับว่า
มีผู้โดยสารบางส่วนนั้นยืนมาด้วยนะครับ เอ่อข้อหาที่สองนะครับ
ใช้รถทำการขนส่งโดยไม่ชำระภาษีประจำปีให้ครบถ้วนถูกตามมาตรา
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทแล้วก็ยังพบว่ารถคันดังกล่าวนั้น
ทะเบียนยังขาดอายุด้วยนะครับโดยหมดอายุไปตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมา
และข้อหาที่สามนะครับผู้ประกอบการขนส่งไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงว่าด้วยความปลอดภัย
ตามมาตรา สามหกหนึ่งสามหนึ่ง นะฮะคือไม่กำกับดูแลให้ผู้โดยสารคาดเข็มขัดนิรภัย
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะฮะ เนี่ยนะครับก็แน่นอนฮะขณะเดียวกัน
ทางพลตำรวจตรีชาคริตสวัสดีท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
ท่านก็เปิดเผยนะครับว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
เกิดจากหนึ่งผู้ขับขี่รถบัสนั้นไม่คุ้นชินเส้นทาง
โดยเฉพาะจุดตัดรถไฟนะครับข้อที่สองนะฮะภายในรถบัสโดยสารนั้นมีการเปิดเพลงเสียงดัง
ซึ่งอาจทำให้ผู้ขับขี่นั้นไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟนะฮะ ข้อสามครับ
จุดเกิดเหตุไม่มีเครื่องกั้นทางรถไฟแต่มีป้ายเตือนและสัญญาณไฟชัดเจน
ข้อสี่จุดเกิดเหตุมีลักษณะเป็นทางลาดชันผู้ขับขี่ต้องเร่งความเร็วเพื่อขับรถผ่าน
ข้อห้าครับภายในรถบัสมีโดยสารเนี่ยนะฮะมีการบรรทุก
ผู้โดยสารมากกว่าปกติจึงเร่งเครื่องขึ้นเนินได้ช้ากว่าปกติ
ช้ากว่าปกตินะครับข้อหกนะฮะรถไฟเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็ว
ส่งผลให้ไม่สามารถหยุดรถได้ในระยะกระชั้นชิดนะครับ เนี่ยนะฮะ
ก็ แน่นอนแล้วก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับ เอ่อจาก จากคลิปภาพที่ได้เห็นกันไปนะครับ อืม
ก็คือรถไฟเนี่ยก็ชนส่วนด้านหน้านะฮะด้านข้างหน้าของรถนะครับ
ทำให้รถนั้นเสียหลักนะฮะแล้วก็หมุนนี่ไงหมุนเสร็จเนี่ยนะฮะ
ตัวด้านข้างของรถเนี่ยก็ไปฟาดกับตัวขบวนรถไฟแล้วก็หลังจากนั้นน่ะ
รถไฟลากไปปุ๊บเนี่ยทำให้รถเนี่ยพลิกตะแคงข้างนะครับ ก็มีคนที่เสียชีวิต
เอ่อประมาณสิบเก้าคน สิบเก้าคนฮะเนี่ยนะครับ สิบเก้าคนใช่ไหม พลาดเลย
รถเนี่ยนะฮะถ้าถ้าดูดีๆอะขอขอดูตอนตอนชนอีกทีหนึ่งนะ
โหไปพาดอีก อ่าอันนี้อีกอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้คืออีกมุมหนึ่ง
อ่าก็มาแบบนี้ แล้วก็ เนี่ยครับ อื โดนข้างขวาเนี่ย
โดนข้างขวาโดนข้างขวา อ่า ก็คือ เนี่ยฮะโดนข้างขวา แล้วพาด
คือชนเข้าไปทางฝั่งของคนขับนะครับอ่าก็หลังคนขับไปนิดเดียวเองฮะ
แต่คนคนขับก็เสียชีวิตนะครับในที่ในที่เกิดเหตุเลยแล้วเอ่อ
ศพเนี่ยก็ติดอยู่ข้างใน มีบางท่านเป็นผู้หญิงนะ เหมือนแบบ
ตัวเนี่ยนะฮะคือเหมือนกับเขายืนเต้นอยู่แล้วก็เหมือนแบบพอแรงชนปุ๊บ
เนี่ยสะบัดนะรถเนี่ยสะบัดทำให้ตัวผู้หญิงเนี่ยนะครับเอ่อ
เหมือนแบบกระเด็นมากระแทกกับตรงช่องหน้าต่างของรถนะครับแล้วเหมือนกับตัวเนี่ย
โผล่ไปแล้วก็ไปโดนรถไฟเนี่ย ที่ที่ที่ตอนพิงที่ ใช่
ที่ที่รถไฟสีไปกับตัวด้านข้างรถนะฮะทำให้ผู้หญิงเนี่ยตัวขาดไป
ครึ่งหนึ่ง นะฮะแล้วตอนนี้ก็คือได้มีการเข้าไปเช็คแล้วว่าว่าสภาพด้านบน
กับด้านล่างเนี่ยเป็นคนคนเดียวกัน เมื่อวานถามในพื้นที่ถามว่าทำไมแบบไม่มีตัวกั้น
นึกออกป่ะอืมเขาบอกงบประมาณยังไม่ออกอืมเขาไม่รู้ว่าใครจะเป็นคน
เหมือนการรถไฟทำหรือแบบว่าส่วนพื้นที่ทำไม่ใช่ไม่เคยมีเลย
ไม่เคยเลยด้วยเหรอไม่ใช่ว่าชำรุดอะไรนะ คือคือจริงจริงแล้วจุดจุดอ่า
เขาเรียกว่าเป็นจุดลักลักผ่านคือเหมือนกับเป็นเป็นจุดพวกเนี้ย
จริงจริงแล้วเนี่ยมีประมาณหกร้อยกว่าจุดใน ประเทศไทยซึ่งบางจุดเนี่ยอืม
ก็เขาก็มองว่าต้องมีการใช้ใช้ตัวคำนวณ
ใช้ตัวคำนวณก็คือเป็นรถที่วิ่งผ่านรางรถไฟเนี่ยนะฮะ
ตรงจุดตัดผ่านไปคูณกับตัวขบวนรถ รถไฟที่จะมา
คือรถเก๋งหรือรถอะไรเงี้ยกับรถไฟคือคูณกันเนี่ย
ถ้าเกิดว่าได้ประมาณสี่หมื่นตรงนั้นต้องติดจุดอ่า
ติดติดไอ้เครื่องกั้นนะครับแต่ว่า ตรงนี้ไม่ต้องใช่ไหม
ตรงเนี้ยจริงจริงแล้วเขาก็มองว่าอาจจะอาจจะไม่ต้องติดอ่าเอ่อ
เพราะมีสัญญาณไฟและมีป้ายหยุดจริงจริงตามข้อกฎหมายของอ่า
การจราจรเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าจะไปถึงตรงบริเวณที่เป็นรางรถไฟเนี่ย
โดยการล้อหมุนนะ จอดล้อนิ่งแล้วมอง นะฮะ อันนี้คือคือตามตามกฎ ใช่
ที่เขาบอกมานะ เอ่อซึ่งแต่แน่นอนครับว่าพอมาล่าสุดเนี่ยก็เดี๋ยวคงจะมีการ
ทำอะไรเพิ่มมากขึ้นต้องทำเพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนประมาณนี้มันเกิดจาก
พื้นที่ฉะเชิงเทราเขาก็บอกว่าเมื่อวานถามสสในพื้นที่นั่นแหละ
ถามว่าเฮ้ยสรุปแล้วทำไมเขาไม่ติดที่กั้นเขาบอกว่างบมันยังไม่มา
มันไม่ใช่ทางมันไม่ใช่ทางทางหลวงของเขาแต่ว่า
มันเป็นจุดที่ชาวบ้านเนี่ยบางทีก็ไปไปทำทางข้ามอะ
ถ้าสมมุติเป็นรถเล็กอาจจะผ่านเร็วถูกต้องไหมแต่นี่เป็นรถ
แต่ตรงนี้เมื่อก่อนเขาบอกว่าเป็นทางเหมือนกับทางดินทางอะไรอย่างนี้
แต่พอตอนหลังมีการลากลาดคอนกรีตทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ายังไม่มีการ แต่เขาบอกตรงจุดนี้ก็เคยมีอุบัติเหตุ
บ่อยแล้วพี่เขาบอกบ่อยเหมือนกันจุดตรงนี้มีจุดอุบัติเหตุบ่อย
เขาก็รอดูกันว่าแต่ก็อย่างว่าเหมือนชาวบ้านก็สัญจรกันไป
เขาบอกมีมอเตอร์ไซค์มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะจุดตรงเนี้ย
แต่ส่วนใหญ่มอเตอร์ไซค์ก็มักจะไปเลยอะไปไปไปตลอดอย่างเงี้ย
มอเตอร์ไซค์ก็จะเร็วกว่านะแต่อันนี้อย่างที่บอกว่าหนึ่ง
เขาบอกว่าเสียงเพลงอะเสียงเพลงบนรถมันดังมาก
ก็คือคงจะสนุกสนานไปเที่ยวกระถิ่นกันอะไรอย่างนี้
เสียงเพลงดังมากเขาไม่ได้ยินเสียงเสียงรถไฟ
คือแต่ผมคุยกับคนบนรถวันนี้ที่นั่งอยู่บนรถเลยนะฮะ
คือเธอก็บอกเขาก็ยืนยันกันว่าคือรถรถทัวร์คันนี้
คือด้านหน้าเนี่ยคนขับเนี่ยจะห้อยลงไปข้างล่างคืออยู่ข้างล่าง

ชั้นเรียนแต่เป็นชั้นลอยเป็นเหมือน เออเป็นเหมือนกับ
เหมือนยกระดับขึ้นมาแล้วรถคนขับอยู่ข้างล่าง
แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยจะล้อมเหมือนกับเป็นเป็นล้อมหมดเลยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเสียงเพลงที่จะดังเข้าไปเนี่ย

อาจจะถึงแต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าจะไม่ได้ยินเสียงหวูด
เพราะรถเนี่ยไม่ใช่รถแอร์นะ ไม่ใช่รถแอร์นะฮะ อ๋อรถไม่ได้มีแอร์
เป็นรถที่ไม่เป็นรถพัดลมอืมแต่ว่าเขาเอาหน้าต่างเนี่ยปิดลงเพราะว่าฝนมันตกอืมอ่า
แต่บางคนเนี่ยที่เขาได้ยินเสียงหวูดรถไฟเนี่ยเขาก็บอกเขาก็ได้ยินนะ
แล้วพอรู้สึกตัวอีกทีก็ตุ้มแล้วก็เคว้งเลยคราวนี้
คนที่รอดมาได้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่นั่งด้านหลัง ด้านหลังแล้วก็
ด้านหลังฝั่งนี้ฝั่งที่ไม่ได้ชน
คนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่จะยืนแล้วเต้น

ใช่เพราะว่าเขาไม่มีหลักยึด ส่วนคนที่คนที่เขารอดมาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหลังลงมา

อ่าประมาณสามสิบคน ผู้บาดเจ็บนะแต่ว่าเอ่อกลับบ้านได้แล้วก็ก็จำนวนหนึ่งเหมือนกัน อืม

สาหัสก็มีสักไม่ไม่สองสามคนมั้งสองคน
คนรอดได้ก็เนอะเก่งเนอะ
เนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกว่าเสียชีวิตทั้งหมดสิบแปดศพ

น่าจะเป็นสิบเก้าคน อืม สิบเก้า เพิ่ม

เป็นวันหยุดหนึ่งวันใช่ไหมฮะใช่ค่ะสิบสี่

ก็มีการบอกว่าเฮ้ยชวนนักเรียนนักศิลปนักศึกษาเนี่ย
ออกมาร่วมชุมนุมกันในวันที่สิบสี่นะฮะ

เขาก็มีจดหมายแบบว่าไปเชิญนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ย
ออกมาร่วมชุมนุมกันเยอะพอสมควร
ก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันจะมีคนออกมาชุมนุมกันเยอะหรือเปล่า
ซึ่งบางคนเขาบอกว่ามันไม่น่าจะเยอะนะ

ก็เป็นหลักหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นถึงเกือบแสนนะฮะ
แต่ในขณะเดียวกันเขาบอกครั้งนี้
คุณพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เขาเปิดเผยถึงการชุมนุมของคณะราช

จะมีการเคลื่อนขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาลว่า
ทางรัฐบาลเนี่ยเขามีการเตรียมเตรียมการไว้แล้ว
เรื่องต้นเนี่ยอยากพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุม
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไม่คุยด้วย

ซึ่งในส่วนของผู้ปฏิบัติงานเนี่ยจะทำตามกฎหมาย
ห้ามเข้าใกล้ธรรมเนียบรัฐบาลจริงแล้วตามกฎเนี่ยคือ
ห้ามเข้าใกล้เกินกว่าห้าสิบเมตร

รองป้อม รองนายกกังวลไหม
กังวลเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมครั้งนี้ไหม

ยืนยันว่าวันนี้รัฐบาลสามารถเอาอยู่
นักข่าวก็ถามย้ำนะฮะว่า

ที่มั่นใจว่าเขาจะไม่มาร่วมมาก

กล่าวว่าเป็นการประเมินจากกระแส
วันนี้เป็นการประเมินจากกระแสนะครับ
ไม่ใช่รายงานข่าวของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
เพราะเอาจริงทางรัฐบาลเองก็ไม่ได้รู้ใจคน

แต่และธรรมเนียบเนี่ยอย่างแรกเลยจะต้องปลอดภัย
ขณะเดียวกันวันนี้กลุ่มสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษานะฮะ
แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ออกประกาศเชิญชวนนิสิตนักศึกษา
แล้วก็นักเรียนทั่วประเทศเนี่ยให้แสดงพลังด้วยการหยุดเรียนฮะ
วันที่สิบสี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็มีจดหมายไปตามโรงเรียนต่าง
หน่วยงานต่างนิสิตนักศึกษาสหภาพนักเรียน
เขาก็ชักชวนว่าเฮ้ยวันที่สิบสี่เนี่ยหยุดเรียนกันไหม
แล้วก็เชิญนิสิตนักศึกษาแล้วก็นักเรียนทั่วประเทศเนี่ย

ซึ่งตรงกับวันประกาศนัดชุมนุมใหญ่ของคณะราช

แล้วเสร็จแล้วก็จะไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
โดยกรณีที่ไม่สามารถชุมนุมได้เนี่ย
ขอให้แสดงด้วยการผูกโบสีขาว
เขาบอกว่าถ้าสมมุติคุณไม่สามารถมากันได้เนี่ย

แล้วก็แสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์พร้อมกันทั่วประเทศ

บางคนบอกอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไร

เป็นภายใต้ยุทธศาสตร์การเคลื่อนไหวสามข้อ

เขาต้องเรียกร้องอะไรหนึ่งอย่างแรกแหละ
สิ่งที่เขาต้องการคือให้นายกลาออก
คือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออก
แล้วก็จะต้องมีการแก้รัฐธรรมนูล
เอาง่ายเราจะได้ยินคำว่าปิดสวิตช์สว

นะฮะแล้วก็ก็คือเอาง่ายง่ายแหละฮะ
มีการเปิดการประชุมวิสามัน

อีกสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการนะฮะเปลี่ยนแปลงคือ

อันนี้คือสิ่งที่เด็กเขาขอกันมาว่า
มีการปฏิรูปสถาบันว่าจะปฏิรูปกันยังไง

ที่ทางสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขาออกมาเชิญชวนนิสิตนักศึกษานะครับ

บอกว่าจับตาพายุลูกใหม่นะคะ
ว่าจะทวีความรุนแรงขึ้นในพายุโซนร้อนวันนี้นะคะ
ก็กรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ออกมาบอกว่า
บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะ
ก็มีผลกระทบกันตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลานี้นะคะ
แล้วก็กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก
ด้วยความเร็วประมาณสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ก็คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับสามนะ

แล้วก็ในวันนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนเข้านะคะ
ผ่านเกาะไหลำนะสู่ประเทศเวียดนามตอนบนนะคะ
ในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า ตุลานะ
ทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นในบริเวณด้านตะวันออกนะคะ
แล้วก็บริเวณตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ซึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยนะคะ
ก็จะพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยนะคะ

ทำให้ภาคใต้มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
มีฝนตกบางจุดก็เป็นบางแห่งนะคะก็ คือกระจายกันไป
ขอให้ชาวประมงเนี่ยนะคะ จริงๆก็ควรงดออกจากฝั่งนะ
ไม่ควรที่จะออกจากฝั่งเลยนะคะ
แล้วก็จากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็บอกว่า
ถ้าเกิดว่ายังไงก็ให้ติดตามข่าวสารนะคะ
ทางเว็บไซต์ หรือไม่ก็สายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่ง

ส่วนทางภาครัฐบาลนะคะคุณผู้ชมค่ะนายอนุชาบุรพชัยศรีเนี่ย
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
สั่งนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์สภาพอากาศนะ
แล้วก็ทั้งของทางจังหวัดเนี่ยทั้งหมดนะคะแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยทุกทุกที่เลยนะคะ
พร้อมรับมือพายุลูกใหม่นี้นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย
ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนแล้วก็จะได้ทำให้ชีวิตประจำวันเนี่ย
ไม่มีผลแบบมีเรื่องรุนแรงขึ้นนะคะแล้วก็คาดว่าผลกระทบที่รุนแรงเนี่ย
ตรงไหนมีจุดรุนแรงเนี่ยก็ให้รีบแจ้งนะคะ
เช่นพอบอกปุ๊บเนี่ยจะได้ไปช่วยกันอาจจะเตือนให้เอาของขึ้นที่สูงนะ
หรือถ้าบางจุดต้องช่วยกันอบพยพเนี่ยก็จะได้ไปช่วยกันอบพยพทัน
หากมีความจำเป็นนะคะ ก็ต้องคอยฟังดีๆ อย่างที่บอกนะคะว่า
ถ้าไม่มั่นใจในจุดไหนนะคะก็โทรไปเช็คได้ที่เบอร์ที่ให้ไว้ก็คือ

แต่อย่างที่บอกว่าครั้งที่แล้วก็มีข่าวที่ออกมาบอกว่าจะมีพายุสามลูกเข้าไทย

ตอนนี้ถ้าสมมุติจะพูดถึงว่ามันก็คือจากที่บอกเป็นข่าวลืมมันก็คือข่าวจริงแล้วล่ะ

เมื่ออาทิตย์ที่แล้วสุดสัปดาห์ที่เราก็มีการพูดว่า
พายุสามลูกเนี่ยที่กำลังจะเจาะเข้าไทยเนี่ย
มันกระทบยาวทั้งสัปดาห์นะฮะ

สมมุติพยากรอากาศในประเทศไทยในช่วงนี้พบว่า
มีมรสุมพาดผ่านโดยวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะฮะ

ซึ่งก็ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองเวียดนาม

จริงประเทศไทยจะได้รับผลกระทบก็บอกวันนี้ก็ได้แล้วล่ะ
สิบสองตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดที่จะต้องระวัง
จริงเมื่อมันมาจากทางเวียดนามเนี่ยแน่นอนมุกดาหารยะโสธรร้อย
อำนาจเจริญนครราชศรีมาสุรินบุรีรำศรีสะเกดนะฮะ
แล้วก็อุบลราชธานีนะครับแล้วก็ทางสมาคมดาราศาสตร์ไทยเนี่ย
เขาได้พยากรสภาพอากาศจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยสิบเอ็ดตุลาคมว่า
เฮ้ย อีกลูกหนึ่งกำลังจะกำลังก่อตัวอยู่ถูกต้องไหมฮะ
เรากำลังพูดถึงว่าแค่สามลูกนี้ก่อนสามลูกเนี้ย
ไอ้สามลูกเนี้ย มันจะพาพาร่องฝนเนี่ยพาดผ่านประเทศไทยเต็มเต็มเลยเนี่ย
หนึ่งอาทิตย์เต็มเลยฮะหนึ่งสัปดาห์เต็มนะครับ
ซึ่งเพราะฉะนั้นไอ้ลินฟาก่อนลินฟาเนี่ย
มันจะอยู่กับเราสิบเอ็ดถึงสิบสามตุลาคม นะฮะสิบเอ็ดถึงสิบสาม สามวัน สิบสาม
แล้วก็มันจะมาใหม่อีกนังกา
นางกาเนี่ยยังไม่ใช่ฟิลิปปินส์ฮะตอนนี้กำลังก่อตัวอยู่ที่ทะเลจีนใต้
เพราะฉะนั้นนางกามาต่อสิบเอ็ดถึงสิบสามเป็นของตัวแรกลูกแรก
ถึงสิบห้ามันเป็นของนางกานางกาจะเข้ามาอีก
ในขณะเดียวกันพายุลูกที่สามเนี่ยโซเดลชื่อโซ

ตอนนี้อย่างที่พี่หนุ่มบอกว่าไอ้ตัวนี้โซเดลเนี่ย
กำลังก่อตัวอยู่ที่ฟิลิปปินส์
เพราะฉะนั้นไอโซเดียวเนี่ยมันจะมีเอฟเฟคกับเรา
คือสิบสี่สิบห้าเขามีคิวแล้วใช่ไหม สิบหกถึงสิบเก้า ใช่
โซเดลจะมีจะมีผล

คืออาจจะมีการเปลี่ยนเป็นไต้ฝุ่นได้
ถูกน่ากลัวสุดคือสิบหกถึงสิบเก้าฮะ
เพราะฉะนั้นเอาจริงมันส่งผลกระทบภาคเหนือเอง
ก็เจอนะฮะภาคเหนือเองคุณถ้าคุณอยู่ภาคเหนือเนี่ย
บอกว่าฝนเนี่ยร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากเนี่ย
ตั้งแต่จังหวัดตากกำแพงเพชรพุศนุโรคพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์
แต่ในขณะเดียวกันอากาศของเราก็จะเย็นลงเย็นลง

แล้วก็อย่างที่บอกว่าจังหวัดทางขอเน้นที่มุกดาหารนะครับ
ยะโสธรร้อยเอ็ดอำนาจเจริญนครราชศรีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานีเนี่ย อืม

โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยต้องระวังกันมากพอสมควรนะ
แล้วก็ส่วน มันก็จะมีฝนกรุงเทพของเราเนี่ย
รอบกรุงเทพของเราเนี่ยราชบุรีวันนี้ของพี่ลิงเห็นไหมฮะ
ลิงหมดแล้วขึ้นจะขึ้นชั้นสองจะลุ้น
เขาบอกว่าราชบุรีเนี่ยคุณจะต้องระวัง
กำลังจะขึ้นกำลังจะขึ้นชั้นสองแล้ว

ไม่ใช่พี่ลิงคนเดียวชาวสวนพึ่งทุกคน

เขาบอกว่าตอนนี้ชาวสวนพึ่งทุกคนก็กำลังจะลำบากอยู่

วันนี้เขาบอกว่า

สมุทรสงครามนครปฐม

อาจจะตกร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะฮะ
เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำก็จะเพิ่มขึ้น

ฉะเชิงเซาสะแก้วปราจินบุรี

ระยองจันทบุรีตราดเนี่ย
ก็จะร้อยละแปดสิบของพื้นที่เหมือนกัน

เพราะฉะนั้นเอาง่ายรวมแล้ว

ไม่อันนี้คือรวมกันแล้วรวมก็จะเป็นสี่
มันมีอันหนึ่งที่มันอ่อนแรงไปแล้ว

รอดูไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะประกาศเรื่อย
เหรอเก็บเก็บก็รอเลย เพราะว่าบางทีมันอาจจะสลายไปเบาลงเหลือเป็นแค่ depression อะไรอย่างเงี้ยไหม หรือ เออ
เพราะบางบ้านนะ หรือทวีความรุนแรงจาก
ถ้าเป็นระดับพายุใต้ฝุ่นมันก็จะรุนแรงไง คือคือ

แต่ละพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าโคราชยังไม่ยุบเลยจริงไหมใช่

เพราะน้ำป่านะคุณน้ำป่า

ไหลหลากมันคนละกรณีนี่โคราชล่าสุด นะฮะ โคราช
เข้าไปในแบบบ้านหลังแบบเป็นหลายๆ สิบล้าน เข้าไปอยู่ สิบห้าล้านสิบห้า ล้าน

เอ่อวันนี้ที่สวนพึ่ง มีอีกหลายหลายจังหวัดนะฮะโอ้ดู น้ำ
หาดใหญ่ส่งมาแล้วฝนตกทั้งวัน

อันนี้อะไรคะ ก็ที่เดียวกันนั่นแหละ บ้านสิบห้าล้าน
เมื่อกี้ที่เดียวกันที่เดียวกันเมื่อกี้รูปเมื่อกี้นี้เลย
คลิปเมื่อกี้นี้เลย อุ้ยบ้านสิบห้าล้านเก็บ อันเนี้ยลองดูสิ
คลิปเดียวกันเลย เขาบอกฮะนี่ เก็บไม่ทันแน่
ดูสิกัญชัยนี่ไง โอ้ยครึ่ง นี่ อืม โอ้โห นี่แมกโนเลียก็ สูงนะเหมือนอยู่ ขนาดเขาถมที่สูงนะ
บนเนินแล้วนะ ไม่ทันอะน้ำป่าเนี่ย นั่นก็เป็นกำลังใจให้กับทาง
เจ้าของบ้านแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นด้วย ดูดูเด็กเด็กด้วยนะเด็กเด็ก
คนที่เขาตามเขาก็ตามจริงเขาเห็นจริง เดี๋ยวกลับมา
ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน อืม ไหน นี่
โลชั่นมิสทีน หนึ่งสองสาม

ไม่กินไปเลยอะเธอ เผื่อมันจะดีกับสุขภาพ

บ้า คราวที่เราที่เราพูดกันอะ เรื่องอะไรนะคือคือรือ เออ คือคือรือ
คือรึอะไรกับอะไรนะ กับคำว่าหอม

ถูกป่ะ ถูกไหมมอยม้อย มอยมอยม้อยมอย ก็ถูกแล้ว ถูกไหม มอยม้อยมอยอ่า
แต่วันนี้มันมีล่าสุดคุณพระดำ คืออะไรกัน
คำว่าหอมเขาจะให้ยกเลิก มีคนเรียกร้องอยากให้ยกเลิก อ่า
แล้วมันมีคำว่าขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับแล้วจะให้ขอบคุณเลยวะ
ก็นั่นไง ก็ไม่เข้าใจอะอะไรคือขอบอะไรคือขอบคุณครับ ขอบคุณว่ะ
ให้ยกเลิก มันมีอะไร น้ำมีพอปะ ทำไมอะ
ขอบคุณครับเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นคำเป็นคำที่ไปเหมือนกับไปอะไรนะ

คำว่าหอมก็บอกว่าไปคุกคามทางเพศ
แล้วผมจะแล้วชีวิตผมจะต้องใช้คำว่าอะไรเราคิดกันลึกไปหรือเปล่า

ดูคุกคามไง ไม่สุภาพ

คือเหมือนประมาณ เขาเขาแซวเล่นกันใน stream เกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเขาก็แบบขอบคุณครับอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนคนอะ เหมือนบอก

เหมือนเอาไปใช้แทะโลมกันอะไรอย่างนี้

ไปแทะโลมไปคุกคามแบบเหมือน

คิดว่ามันแปลว่าอะไรลองลองลองแปลแยกแยกแยก
มันก็ไปแยกคนอื่นด้วยนะขอบคุณครับ

ครับสวัสดีครับอะไรอย่างนี้ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไปไปไปเสร็จรายการแล้วสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็กลับบ้านได้แล้ว
อย่างนี้เนาะ เนาะตอบนี้เอาอย่างนี้เนาะ นี่ เอาระหว่างรอน้ำรอน้ำมันทำอยู่
นี่เราเปิดภาพบางแสนก่อนระหว่างที่รอกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวกลับมาอีก
บางแสนตอนนี้เขาบอกเป็นช่วงที่แบบว่าหาดทรายสวยน้ำใสวันนี้เห็น
ปียะไปไงวันนี้ปียะอยู่บางแสนกล้องปียะอยู่อยู่ศรีราชา
อยู่บางแสนอยู่อยู่บางแสนด้วยเหรอมันระวังของบางแสน
เป็นเขตบางแสนที่โทรหาเรากันทั้งวันอะ นะฮะปรากฏว่าวันนี้เพจ
เฟซบุ๊กนะฮะชอบจังบางแสนเนี่ยได้โพสต์นะฮะชายหาดผ้า
ชายหาดบางแสนเนี่ยเผยเห็นถึงความใสของน้ำทะเล
วันนี้เห็นแล้วล่ะเห็นของนายกเมือง นายกตุ้ยนะฮะ
ปรากฏพร้อมระบุข้อความว่ากลางคืนก็ใสทำไมไม่เอาเดิน
เอาเท้าจุ่มน้ำกันล่ะน้ำเย็นสบายบรรยากาศดีฟินระดับแปดไปเลย
ในช่วงฤดูหนาวบางแสนน้ำจะใสเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
เป็นเรื่องปกติครับของคนบางแสนแต่นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเชื่อ
เพราะเคยมาหน้าร้อนหน้าฝนมันจะขุ่น

แบบน้ำโครนที่คุณเพราะว่าคลื่นลมมันแรงลมพัดเข้ามา
หอบขยะเข้ามาด้วยซ้ำไป ส่วนในเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม
เขาบอกว่าเป็นช่วงที่บางแสนน้ำจะใสสุดเลย

ใสทุกวันใสทั้งวันบางเดือนเนี่ยนะครับมากกว่าเดือนตุลาคมซะอีก
ในเดือนตุลาคมเนี่ยช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย

น้ำจะใสแต่หากคลื่นแรงก็อาจจะขุ่นได้
ดังนั้นแนะนำให้มาเดือนพฤศจิกายนครับ

ใสคงที่แล้วก็ไม่จกตาใดทั้งสิ้น
ใช่เชื่อเลยนี่บ้านอยู่บางแสน

ช่วงนี้เป็นช่วงสวยแล้วก็อากาศดี

เมื่อก่อนบางแสนเขาบอกว่าหาดสะอาดตั้ง
จ้ะแล้วก็มีช่วงที่สกปรก
ช่วงที่โอ้โหแบบขยะเยอะมากเก็บยังไงก็ไม่หมด
เช้านี้พากันออกไปเนี่ยไปจิ้มขยะเนี่ย
ถ้าเป็นเงินก็คือรวยอะมันเยอะมากอืมแต่ตอนนี้เนี่ยน่าไป
เขาบริหารจัดการดีแล้ว บริหารจัดการดี
แต่ก็อยู่ที่คนไปเที่ยวด้วยแหละค่ะคนไปเที่ยวต้องมีถุงขยะส่วนตัว
จะทิ้งอะไรก็ทิ้งของตัวเองลงไปในถุงขยะ เอานี่ดีกว่าขอบคุณครับ
มาจากกระแสห้ามใช้คำว่าหอมนี่แหละครับคนบางกลุ่มเลยบอกว่า
ถ้าห้ามใช้คำว่าหอมจะใช้คำว่าขอบคุณครับขอบคุณครับเท่ากับหอม
คืออะไรอะ นี่เห็นไหม พูดถึงคำว่าหอมกับขอบคุณครับ
เลิกได้เลิกเหอะเอาจริงมันพิมพ์และดูไม่มีพิษภัยจริงเหรอ
พวกคุณยังมีความคิดดีกันอยู่หรือเปล่ามันเป็นการคุกคามอย่างเห็นได้ชัดเลย
มันน่ากลัวมากๆเลยนะสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเจออะไรแบบนี้
มันแปลอะไรวะ ใช่ไหม แปลว่าอะไรวะหอมกับขอบคุณ
เวลาเขาเล่นเกมกันเนี่ย แต่บางคนบอกว่ามันอยู่ที่บริบทของการเอาไปใช้ เลิกได้
เช่นว่าเดิมทีเนี่ยเวลาเขาเล่นกันเนี่ยเขาจะชอบคอมเมนต์คำว่าหอมใต้รูปผู้หญิง
เขาก็เลยบอกว่างั้นก็เปลี่ยนจากคำว่าหอมมาเปลี่ยนคำว่าขอบคุณครับ
ซึ่งก็ใช้ในบริบทเดียวกันขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอย่างนี้

แทนอะไร มันก็ แทนคำว่าอะไร มันแทนอะไรอะ ขอบคุณ ครับมันผิดยังไงวะ
ไม่แทนเขาว่าอะไรมันเฉพาะกลุ่มไหม อย่างมดดำบอกอย่างเงี้ยอะ
เดินเห็นผู้ชายเดินมาแต่ไกลแล้วบอกว่าลูกตกเปรย์

ห่อหมก ตกเปอะไรอย่างเงี้ย ห่อหมกตกเปไอ้อย่างเงี้ยเราเข้าใจเลยว่าแทนอะไร
แต่คำว่าหอมเนี่ยมัน แทนอะไรมันผิด ยังไง
ก็เหมือนเขาคือคนอย่างผู้หญิงเขาก็รู้สึกว่าไปคุกคาม
เพราะคนมาพูดหอมหอมหอมหอมหอมหอมทำไมบ่อยอะไรอย่างนี้ไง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
เขาบอกว่าคุณปวปเขาบอกงี้ถ้าไม่ศึกษาว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง
นำคำว่าหอมคือลือขอบคุณครับมาใช้ในบริบทคุกคามอะไรยังไง

ก็ไม่รู้ว่ามันผิดตรงไหนแล้วก็อยากจะรู้

โอเคโอเคไป
แล้วเขาเป็นอย่างนี้ไง

เขาต้องที่จริงถ้าเกิดไม่มีอะไรก็คืออย่างนี้ใช่ไหมแม่

แต่อันนี้ไม่ปกติ อ่า ถ้าอย่างนั้นไม่ปกติไอ้อย่างนั้นเข้าใจ

อันนี้คือปกติ อะโอเค
ช่างมันเถอะข้ามไปแล้วกัน นะ ช่างมันเถอะ
ไหมให้ผัดหอมไหม หอม เอาเป็นว่าดูที่ดูที่เจตนา
ไปที่กลุ่มเขากะลานะฮะ

หน้านี้ที่มีการนำคลิปมาเผยแพร่นะฮะคือคลิปดังกล่าวเนี่ยมีความเป็นไปได้สูง
เพราะดูจากทิศทางการเดินทางของวัตถุแล้วก็ยังไม่ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
เนื่องจากไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ต้องใช้วิธีขยายภาพเพื่อตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
และจากคลิปจะเห็นนะครับว่าวัตถุดังกล่าวบินต่ำกว่าปกติ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เออแต่ มันอะไรอะเพราะมีคนเคยถ่ายได้มาแล้วนะฮะที่จังหวัดสิงห์บุรีเมื่อปีสี่หนึ่ง
ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยนักวิชาการต่างประเทศนะครับที่ศึกษาเรื่องนี้ก็ยอมรับว่า
เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงการถ่ายภาพบอกว่าเพราะเหตุใดถึงได้มีการถ่ายได้
แต่ในโทรศัพท์มือถือนายมาทบกล่าวว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ย
ยังคงสงสัยกันอยู่เช่นกันแต่ส่วนใหญ่คนที่ถ่ายได้เนี่ยมักเป็นเหตุบังเอิญ
แล้วก็จะมีอาการขนลุกขนชันนะฮะโดยไม่ทราบสาเหตุมาก่อน
ส่วนตัวแล้วมั่นใจมากนะครับว่าไม่ได้มีแค่มนุษย์คือคนที่อยู่บนโลกนี้เท่านั้น อ๋อมันแน่นอน
เชื่อว่ามีอยู่ที่จักรวาลของเรานี้ด้วย ในจักรวาล อยู่ในความถี่อื่น
แต่ไม่ใช่โคมลอยอันนี้คือสิ่งที่เขาเชื่อ
เขาบอกเขายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่น่าจะเป็นแบบนั้น
เพราะว่าในปีสี่หนึ่งเคยมีคนเคยถ่ายได้ที่สิงห์บุรีแล้วนักวิชาการต่างประเทศยอมรับ
ก็เป็นไปได้เราอยู่รวมกันได้เนอะแต่ก็อยากเห็นนะเอาจริงอยากเห็นเหมือนกัน
อยากเห็นด้วยตาตัวเองว่าจริงๆอะทรงมันจะเป็นยังไงแล้วเราจะขนลุกแบบเขาหรือเปล่า
เราเป็นไปได้ไหมอ่ามันอาจจะคนละพื้นความ เขาเรียกว่า ต้องเห็น ต้องเห็น แต่เขาอาจจะเก็บข้อมูลแม่แม่ผัดไว้หมดนะ ไม่เพราะแม่เปลี่ยนหน้าตลอดไงเขาอาจจะจำไม่ได้ ไม่มีอะไรน่าเก็บ ฉันว่าเขาก็ต้องวิวัฒนาการเร็วกว่าเราเปล่าวะ เขาบอกว่าเขาจะต้อง
ก็เชื่อว่าที่สตีฟจ๊อปคิดไม่ใช่สตีฟจ๊อบคิดนะเธอ

แต่เขาบอกว่าหนังสมัยก่อนที่ล้ำมา
อยู่ดีมันเป็นโรคคู่ขนาน

อยู่ดีมีคนถือโทรศัพท์มือถือเข้ามาในฉาก

เขาบอกว่าอย่างคลื่นโทรศัพท์ที่เราใช้เนี่ย
เขาว่ามันมีผลต่อคลื่นไฟฟ้า
ก็ดูเอาง่ายทุกคนทุกวันนี้คนเราเป็นโรคอะไรกันนะ
นอนไม่หลับก็เพราะเอาโทรศัพท์มือถือนี่แหละ

แล้วบอกว่าบางทีนางก็มาสอนนะ
คนบางคนอย่างเช่นทำหนังอย่างนี้ก็สอนภาพบางภาพมนุษย์เองก็คิดไม่ออก
แล้วก็พอมาปัจจุบันไอ้ของพวกนี้นวัตกรรมอย่างนี้มันก็มาจ
ก็อย่างที่บอกไงเราเคยสัมภาษณ์ไงเธออาจารย์เทพนมเมืองแมนอะ

เขาก็บอกว่ามนุษย์ต่างดาวเลี้ยงลูกเขาจะจำไม่ได้เหรอ
ว่าอะไรมนุษย์ต่างดาวมาเหมือนอยู่ตรงนี้บินมาแล้วอะไรอย่างนี้
มาเที่ยวบ้านเขาที่เชียงใหม่โอ๊ยจริงเขาเคยพูด

เขาบอกมนุษย์ต่างดาวเวลามาก็มาพักอยู่บ้านเขา

หนึ่ง เขายังเคยบอกเลยใช่ไหมว่าเดี๋ยวจะมาที่ตึกยอดตึกไหน

จริงฉันกับพจน์อานนท์เคยเห็นด่านะเธอ

นั่นไงพจน์อานนท์อีมดดำ

ชอบอะไร ยู เอฟ โอ

โควิดค่ะปกติเนี่ย
เราจะเราจะบอกว่าเชื้อโควิดเนี่ย

ก็คืออยู่ได้ไม่เกินสี่สิบองศา

ผลการศึกษาจากห้องปฏิบัติการความมั่นคง

ชื่อว่าศูนย์เพื่อความพร้อม

บอกว่านะคะไวรัสโคโรนา

ชีวิตอยู่บนธนบัตรอยู่บนแก้ว
หน้าจอสัมผัสอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์

ได้นานถึง ยี่สิบแปด วัน
ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา

แล้วก็ไปเผยแพร่ผลในทาง

บนพื้นผิวต่างได้สั้นลง
ที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศาก็คือยิ่งร้อน

เท่ากับยืนยันว่าสิ่งมีชีวิตนี้

ใช่ค่ะมีหลักฐานอย่างนี้นะ
แล้วก็นางสาวเดลีอีเกลนะคะ

สามารถอยู่บนพื้นผิวสัมผัสได้นานขึ้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คือ
ควรจะล้างมือทำความสะอาดทุกครั้ง
เมื่อไปสัมผัสอะไรอันนี้ยังคงใช้ได้อยู่
เพราะว่าจะได้ขับไล่เขาออกไปนะคะ
เพราะฉะนั้นล้างมือยังคงต้องทำอยู่นะ

แล้วชอบมาคันหน้าคันจมูกอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแบบพกผ้าผ้า
เขาเรียกว่าผ้าทิชชู่เปียกที่มันฆ่าเชื้อโรคได้อะไรอย่างนี้

บอกลูกบอกหลานเลยต้องทำนะคะ
ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดนะคะ

เหมือนกับเป็นผู้หญิงในยุค๑๙๓

เขาก็บอกว่าบุคคลสำคัญของโลกดูดี
ติตาตาบุคคลสำคัญของโลกอะ อย่างเช่นอืม

ดาว ทุกวันรายการ ไมเคิลแจ็คส่งแจ็คสันนี่

อะไรเนี่ยผมกำลังพูดเรื่อง อ้าวผมกำลังพูดเรื่อง ฉันกำลังพูดเรื่องมนุษย์ต่างดาว
พี่เบิร์ตกับพี่พี่ตือว่าดูเราทุกวันอยู่

แกเปิดนี้ทำไม เออ อ๋อเหรอ โทษนะคะ

อยากเอาศาสตร์จังเลย ตีกันตลอด พักพักช่วงหน้าไม้ซาร่า หยุดไหมหยุดเถอะ เนาะ หยุดไหม ชาวเน็ตไม่หยุดเราหยุดได้ไงคุณแม่เราต้องไปต่อหยุดหยุดหยุดเราต้องหยุดได้แล้วเรื่องเขาไม่มีอะไรแล้ว อะไรกับ อะ

ว่าเกี่ยวกับว่าเฮ้ย มีลูกแล้วเป็นยังไงเขาตอบสั้นเลยนะ
ว่าใครอยากจะมีลูกตอนอายุสิบเก้า
มันก็ร้อนเต็มโซเชียลไปเลยล่ะกับประเด็นเรื่องดราม่าของไม้พิรัตซาร่า
จนแบบว่าลามไปถึงวาดิมแฟนคนล่าสุดของซาร่า

หมดว่าตนได้คบกับซาร่าจริงแล้ว
ถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปเนี่ยเพียงสามเดือนเท่านั้นเอง
แล้วก็ซาร่าเป็นคนบอกเลิกเขาในเดือนมกราคมหลังจากนั้นก็ไม่เคยได้ติดต่อกันเลย
ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เขาไปสัมผัสกับคุณบอยไปสัมภาษณ์กับอะไรนะนะ
กับคุณบอยเนอะ เรื่องนี้ต้องถึงบอย เรื่องนี้ต้องถึงบอยนะ คุณบอยคุณบอย เรื่องนี้ต้องถึงบอย
เขาไปสัมภาษณ์กับคุณบอยเขาไปสัมภาษณ์กับรายการต่าง
ปรากฏมันไม่ตรง ปรากฏมันไม่ตรง ไม่ตรงใช่ไหม ไม่ใช่ไทม์ไลน์ไม่ตรงก็เขาบอกเขาจะกลับมาแต่งงาน

ปรากฏว่าวาดิมตอบนะฮะ ซาร่าเป็นคนบอกเลิกเองเมื่อเดือนมกราคม
ก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยอันนี้เนาะ ที่จริงมันมีอะไรเยอะแยะนั่นแหละ ใช่แต่อันนี้คือก็เป็นประเด็นเรื่องของทางวาดิมไปนะ
แต่ในมุมของ เรื่องคุณไม้ ก็ เชื่อว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวก็ ไอ้ไม้ จบไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวก็ได้ลูกคืนคืออ่าดีคือคือไม่ใช่ได้ลูกคืน
ถ้าอย่างนั้นไม่ได้หรอกคือลูกก็ยังอยู่กับซาร่านั่นแหละ
เพียงแต่ผมเชื่อว่าเร็วนี้น่าจะมีประเด็นที่ดีเกิดขึ้น
เอาเอาไปอย่างนี้ละกันเร็วนี้น่าจะมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้น
ดีค่ะ ทั้ง ทั้งสองฝั่ง
อืม เออดีแล้ว สงสารเด็ก ทั้งสองฝั่ง อ่า จริง
คือแล้วผมบอกอย่างนะเท่าที่ผมไปรู้มาแบบลึกเลยนะฮะ
ซาร่าเองเนี่ยวันนี้ ที่พังเนี่ย เพราะว่า เครียด กุนซือเนาะ
คนรอบตัว ที่ปรึกษาทำพัง จริงๆแล้ว กุญสือไง กุญซือ
เขาต้องรู้เขาต้องรู้ว่าว่ามันพังแล้วแล้วก็เชื่อว่า
คนที่ไปแนะนำในทางที่ไม่ถูกไม่ควรไม่ต้องเนี่ย

ผมรู้ถึงขั้นที่ว่าคนเหล่านี้มาขอโทษซาร่าด้วยซ้ำไป
ว่าไม่น่าจะไปวางแบบนี้

เท่าที่ผมรู้มาเลยคือซาร่าเนี่ยไม่เคยค้านที่จะให้

แต่ประเด็นคือ กุนซือ แต่กุนซือ

เขาไม่ได้คิดเองคุณซื้อคิดให้ เอา คุณซื้อคิดหมด อืม

สู้ให้จนหลังชนฝากับยอมออกมา

คุณต้องต้องเดินถอยหลังแล้วหาทางใหม่ จริง

คือ วันนี้ อยากให้เข้าใจอย่างหนึ่งว่า

คนที่ล้มกับคุณคือมีลูกอีกสองคน

มันก็ยังกินได้ดูได้ทำอะไรได้

แต่คนที่นั่งฟังข่าวแล้วจะตายก็คือซาร่า

ยอมแล้วทุกอย่างอาจจะ อีกแบบนึง
แต่ปรากฏว่าช่วงแอบลูกผีลูกคนอะ
เกิดมีกุญสือมือใหม่มาอีก

อย่างมันไม่ต้องใช้กุญสือแล้วเดี๋ยวในที่สุด
เพราะลูกสองแล้วมันไม่ใช่ลูกหนึ่งนึกออกป่ะลูกสองแล้ว
ซึ่งความจริงเอาจริงก็ไม่ได้อยากจะอ่านข่าวเขาแล้วอะเนาะ
ระบุว่าคนไทยทุกคนเนี่ยอยากรู้กันหมดยิ่งคุณพูดให้ชัดเท่าไหร่เนี่ย
ก็ยิ่งเป็นผลดีสำหรับเรื่องนี้เห็นไหมล่ะชาวเน็ต
ฉันชอบวิธีการรับมือของคุณคนอื่นจะได้ไม่ต้องมานั่งเดาสุ่มกัน
มันดีสำหรับทุกคนปรากฏว่าวาดิมตอบฮะ
ดิมตอบเข้ามาตอบคอมเมนต์กลับว่าไงวะ
ผมว่าผมพูดมากพอแล้วครับ อันนี้เขาแปลเป็นภาษาไทยแล้ว
หวังว่าทุกคนจะเชื่อในคำพูดของผมและตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตคนเดิมอีกรอบว่า
ใครล่ะอยากจะมีลูกตอนอายุสิบเก้ากันล่ะ
เขาแก้วไปแล้วไง

มันอันนี้รู้สึกจะมาถ่ายของใครว่า

ของพิสิทธิ์ ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เขาก็เสร็จปุ๊บเขาก็ไปเมืองจีน

พวกนายแบบเขาก็ไปของเขาเรื่อยอะ

กว่านั้นเยอะมาก มันมีอะไรกว่านั้นเยอะมาก สมมุติ

อีกสักกี่วันถึงได้ข่าวดีที่บ้าน
คือสักหนึ่งอาทิตย์ไหมคะหรือสองคืนนี้คือ
ผมตอบไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีอะไรดีๆ
ว่า วันนี้ ซาร่าน่าจะรู้แล้วล่ะว่า เออต้องทำอะไรและอันไหนควรจะทำอันไหนไม่ควรทำอันไหนที่ฟังแล้วควรจะจะเดินหน้าอันไหนที่ควรจะถอยหลังอันไหนที่ควรจะหยุดผมว่าวันนี้ซาร่ามาถึงจุดที่ที่ต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินละ คือ ต้องทำอะไร
กลับตัวดีกว่าเนอะคือเดินเดินเดินคือเหมือนคนเข้าไปใน
ถ้ำอะพี่ไอ้คนที่ส่องไฟบอกมึงเดินไปเลย
มึงเดินไปเลยเข้าไปสุดท้ายคนชนคือคนเดินนะ
แต่คนส่องไฟเนี่ยมันมีไฟฉายอยู่ สุดท้ายมันไม่ได้
เป็นอะไรเนี่ยถูกไหมฮะแต่มุมของของไอ้คนที่เดินคือ
ซาร่าเนี่ยคือคุณต้องหยุดน่ะแล้วเดินถอยหลังกลับมาแล้วก็ไป
ไปหาทางอื่นที่เป็นทางออกไม่ใช่กูจะแบบไปตามไฟ
ฉายมันไปทางนี้ไปทางนี้บางทีมันก็ไม่ได้ไงพี่มันตัน
แล้วพูดดีนะเนี่ยใช่ซาร่าฟังพี่หนุ่มมันตันแล้วจริงวันนี้
คือต้องต้องหยุดอะแล้วก็แล้วก็หาวิธีทางใหม่ใหม่ทำ
อะไรใหม่ใหม่ให้ให้ทุกอย่างมันมันจบด้วยดีอะ เพราะอืม
งั้นน่ะบอกเลยว่าทั้งสังคมทั้งอ่าแม่จีนทั้งแบบโอ้โห
หลายที่เนี่ย ใช่ไหมคือมันต้องหยุดอะ มันเยอะพร้อมจะนะ
ตอนนี้ไงก็ต้องต้องต้องเปลี่ยนวิธีการทุกอย่าง อันนี้จ้ะ ใช่
ยาย่านิดนึงนะยาย่าอ่านโดยย่านะเออนะ นางแบบขวัญ
นางนางเอกขวัญใจประชาชนนะคะก็คือน้องยาย่าเนี่ยนะคะ
ก็เป็นยืนหนึ่งเรื่องความสวยความดังทุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ยนะคะ
ก็แพ็คกระเป๋าง่ายเลยแพ็คกระเป๋ากำลังจะไปหัวหินกับครอบครัวนะ
ก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ดูของในกระเป๋านะ
ก็เพื่อนก็มาคุยเขาก็คุยกับเพื่อนแต่มีชาวเน็ตเนี่ยนะคะ
ไปคอมเมนต์นะก็ส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์ชอบแหละค่ะ
แต่มีคนนึงเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ทำให้เกิดกรณีดราม่าขึ้นมานะคะ
เพราะว่าเป็นการคอมเมนต์ที่นะคะคุกคามถึงความเป็นส่วนตัว
ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยก็เข้าไปรุมต่อว่ากันใหญ่เลยเนี่ยเห็นไหม
อะไรเนี่ยหดพุงแอ่นกันสุดๆใส่ฟองน้ำด้วยดูทรงละ ดูทรงเฉย
ทำอะไรอีกคะเสร็จแล้วเนี่ยเริ่มแล้วเห็นไหมว่ากันไปว่ากันมานะ
คุณผู้ชมอ่านเอา ใส่ฟองน้ำเสริมทรงอะไรอย่างงี้นะแม่
ค่ะถือว่าเป็นการคุกคามนะไปว่าเขาว่าประมาณนี้นะ
ยาย่ายังโดนอะคิดดูนะคะเล็กน้อยค่ะ
พูดเพื่ออะไรอะเอาช่วงหน้าดีกว่า
พูดเพื่ออะไร อยากให้มดดำคุยเรื่องนี้มาก
ยังไงเชิญ เด็กไปว่าอะไรเขาก่อนหรือเปล่า
ใช่ฉันว่าเซ็ตนางบ้าบ้าบอนางถึงเวลา
ไม่ได้เซ็ตแต่ว่าตัวนางเองชื่อว่าตั้งใจที่จะทำแบบนั้น
คือเอาง่าย มันเกิน แล้วเด็กก็งง
มีการแพร่นะครับ
คลิปวิดีโอที่เหตุการณ์ที่ลีน่าจังเนี่ยไลฟ์สดต่อว่า
พนักงานส่งพิซซ่ายี่ห้อดังเนี่ย
เพราะพนักงานเนี่ยได้โทรศัพท์ไปถามทางหลายครั้ง

ผมไปส่งพิซซ่าผมเพิ่งทำงานได้วันแรก
ได้หนึ่งวันผมไม่รู้ทาง

เพราะไม่แน่ใจผมไม่เคยมาส่งที่นี่

ด่าถึงบีดามารดา ผม เอด่าพ่อด่าแม่เลย
ผมยังไม่ได้ด่าอะไรเขาเลยสักคำ
และก่อนจะออกจากร้านยังบอกผมว่าจะทำร้ายร่างกาย

บอกรอปภว่าจะทำร้ายร่างกายอีกนะฮะ

ได้โพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมข้อความรู้ว่า

แต่อดสงสารน้องคนนี้ไม่ได้
เป็นกำลังใจให้น้องพนักงานนะสู้
นะ โอเคนะครับ เบาได้ เบาเนอะลีน่าเนอะ เบาได้ก็ เบานะเออ พนักงานเด็กใหม่ สู้ๆลูก ใช่ จริง ปลาร้า ไงยัง จำปลาร้าไม่ได้ก็เอาปลาร้าไปเคลี้ยงหน้า ไง เธอจำไม่ได้เหรอ สวัสดี อย่าหาทำอย่าหาทำ เออแต่ เป็นกำลังใจให้น้องคนนั้น นะลูก สู้ๆนะ

โปรดติดตามตอนต่อไป